ส่วนที่สมุทรสาครนะคะหนุ่มพม่าใช้มีดปลายแหลม
แทงเพื่อนร่วมชาติไส้ทะลักตายคาโรงงานเลยนะคะ

แต่ว่าครั้งล่าสุดเขาบอกมันรุนแรงเกินไป
เพราะเอาขวดไปปลารถจักรยานยนต์พี่ชายเขา
และแถมยังด่าบุพการีด้วยเนี่ยนะคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตำรวจสพยท่าฉลอมและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เข้าไปตรวจสอบเหตุคนถูกแทงเสียชีวิต
โรงงานแห่งหนึ่งริมถนนถวายตำบลท่าฉลอม

อายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวพม่านอนเสียชีวิตจมกองเลือด
อยู่ใกล้กับโต๊ะหินอ่อนข้างป้อมยามของโรงงาน
สภาพศพเขาบอกสยดสยองมาก
เพราะว่ามีบาดแผลชะกันที่หน้าท้องนะคะ
ไส้เนี่ยทะลักออกมากองกับพื้นเลย
จากการตรวจค้นภายในศพ
ไปพบพาสปอร์ตหนึ่งเล่มเงินสด สองพัน บาท
กุญแจรถจักรยานยนต์หนึ่งดอกเก็บไว้เป็นหลักฐาน
สีขาวดำจอดอยู่ที่หน้าบ้านเช่าสองชั้นนะคะ
มีขวดเหล้าถูกดื่มแล้ววางอยู่
เจ้าหน้าที่รอปภโรงงานจุดที่พบศพ
เปิดเผยข้อมูลแบบนี้บอกว่าขณะที่เกิดเหตุ
กำลังเดินตรวจความเรียบร้อยอยู่หน้าโรงงาน

ทะเลาะกับเพื่อนแรงงานชาวพม่าที่หน้าบ้านเช่า
ไม่นานค่ะเห็นผู้ตายวิ่งหนีมาทางโรงงาน
โดยมีผู้ก่อเหตุถือมีดวิ่งไล่ตามมา
จากนั้นผู้ตายวิ่งหนีเข้ามาในโรงงาน

จากนั้นก็ล้มลงแล้วก็เสียชีวิต
ส่วนผู้ก่อเหตุนะคะวิ่งหลบหนีไปทางท่าเรือข้ามฟาก
ก็เลยแจ้งตำรวจให้เข้าไปตรวจสอบนะคะ
ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนสพยท่าฉลอม

ชื่อว่านายพิพิวอ่องอายุยี่สิบสองปีเป็นชาวพม่า
จับกลุ่มตัวได้ที่ห้องเช่าอยู่ไม่ไกลจุดเกิดเหตุค่ะ
ของกลางด้วยนะคะเป็นอาวุธมีดพกสั้นปลายแหลม
นายพิพิวอ่องรับสารภาพบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตาย
จริงแล้วมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนอยู่แล้วนะคะ
คือเห็นนั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้านเช่าคนเดียว
จากนั้นเมื่อตัวเองเดินผ่านไป
ผู้ตายใช้ขวดเหล้าปลาใส่รถจักรยานยนต์ของพี่ชาย
ซึ่งจอดอยู่ใกล้แล้วหลังจากนั้นก็ด่ากระทบ
ด้วยการด่าถึงบุพการี
แล้วหลังจากนั้นค่ะเกิดมีปากเสียงรุนแรง
ถูกผู้ตายใช้ขวดปากฉลามข่มขู่ทำร้ายร่างกายด้วย
เขาบอกแบบนี้ด้วยความโมโหค่ะ
เดินกลับไปเลยกลับไปที่บ้านไปเอามีดปลายแหลม

ใช้มีดแทงเข้าไปที่หน้าท้องของนายอ่องเมา

แล้วก็หลบหนีไปซ่อนตัวที่ห้องพักนะคะ
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนาควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ